แล้วไปเที่ยวทะเลหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำคือ
ผมเป็นเป็นคนเก่านะผมเรียกเรือกล้วย

นะครับบาดเจ็บและไม่รับผิดชอบติดติดกันทั้งสองวันเลยฮะ
โอ้โหอย่างนี้อันตรายนะคุณฮะ
นี่ถ้าทับหัวลูกสาวผมแบบนี้ผมเอาเรื่องเลยนะ
เจ็ดสกีเนี่ยเหวี่ยงกระชากเรือยางครับ
หวังจะเอาใจนักท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่า
เกิดพลาดครับเรือยางเนี่ยทับหัวเด็กหญิงวัยแปดขวบครับ

จมหายไปต่อหน้าต่อตาแป๊บนึงอะ
เพราะดีนะครับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่ชายอาจชะอำจังหวัดเพชรชบุรี

ทางครอบครัวของเด็กเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

เตือนภัยอย่าไปนั่งบานาน่าโบ๊ทหรือว่าเรือจานบิน
เพราะขับเรือเหวี่ยงทับลูกสาวของเธอใกล้ชายหาด
เด็กได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่และแขน
คำขอโทษจากปากสักคำก็ไม่มี
มีเพียงหัวหน้าเต็นต์เจสสกีเข้ามาสอบถามอาการและไม่ยอมพูดขอโทษ
จึงนำคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งชะอำเหมือนกัน
ใกล้ตรงนี้เหมือนกันแต่คนละวันกัน
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ
โพสต์ภาพแม่ของเธอ

อันเนื่องมาจากนั่งเรือยางบาดาน่าโบ๊ทครับ
หรือที่ผมเรียกเรือกล้วยเมื่อกี้แหละนะครับ
พร้อมกับเขียนข้อความเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าพาครอบครัวไปเที่ยวชายหาดชะอำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่แม่ของเธอเล่นบาดาน่าโบ๊ท
คนขับขับเข้ามาในจุดน้ำตื้นอย่างที่
คุณบุ๊คสังเกตนะ ไปเรือ ครับ
เรือเรือกล้วยหรือบานาน่าโบ๊ทก็ต้องเล่นกันไกลๆ

คือเหมือนเอามาปาดอยู่ใกล้น้ำตื้นเพราะว่าจะให้เพื่อนที่อยู่บนฝั่งอะ

จากนั้นมันมาโดนคนอื่นครับ ใช่ครับ

เย็บไปไม่ใช่น้อยสิบห้าเข็ม

ไม่อยากจะนึกเย็บสดหรือเปล่าไม่รู้

แต่คนขับเจสสกีไม่ขอโทษสักคำ

เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดยังไงเจ็บใจไหม
แล้วก็บอกว่าเก็บค่าเล่นเนี่ยหนึ่งพันบาท

เหลือเก้าร้อยห้าสิบบาทแต่มันไม่ใช่สิครับ
เพราะว่าตอนแรกตอนตกลงกันยังไม่ลงเรือเนี่ย

นี่ทำเขาเจ็บเก็บเขาเพิ่ม

จึงนำเรื่องนี้มาโพสต์เพราะเห็นว่าเหตุการณ์นี้

แล้วก็เมื่อเกิดอุบัติเหตุกลับไม่มีใครรับผิดชอบ
แล้วก็ยังเอาเปรียบคิดเกินราคากว่าที่ตกลงกันไว้ด้วยครับ